ถ้าติดโรคโควิดไปแล้วเนี่ยนะโควิดสิบเก้าไปแล้ว

ใครไปรักษาอะไรที่ไหนอย่างไรกี่บาท
บัตรประกันสังคมเขาก็รับรองไปแล้วแต่คุณ
มีความเสี่ยงนะในการที่จะติดเชื้อนะคะ
แล้วคนที่ถือบัตรทองล่ะเขาว่ายังไง

สปสชอนุมัติให้คนที่ถือบัตรทอง
สามารถรักษาโรคระบาดโควิดสิบเก้าได้แล้ว
นี่เป็นผลจากการประชุมของคณะกรรมการ

มติคือเห็นชอบให้โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ในประเภท
และขอบเขตบริการสาธารณสุขในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง
นอกจากนี้อนุมัติหลักการให้ใช้เงินกองทุนไม่เกิน หนึ่งพันยี่สิบ ล้านบาท
สำหรับการเบิกจ่ายของสถานพยาบาลต่าง
นอกจากนี้เตรียมเสนอครม.วันนี้ค่ะเพื่อของงบกลาง สามพันห้าร้อย ล้านบาท
มาใช้เป็นค่ารักษาผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉิน
แต่เขาก็มีหลักเกณฑ์ของเขาแหละว่าจะตรวจสอบว่าใครเข้าข่ายที่จะได้รับการรักษา
ไม่ใช่ดิฉันสงสัยว่าดิฉันติดโควิดรักษาเลยค่ะดิฉันมีบัตรทอง
อันนี้มันต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนนะคะเดี๋ยวน่าจะออกมาชี้แจงเพิ่มเติม
มันมีขั้นตอนของมันโรงพยาบาลหน่วยรักษาใกล้บ้านปฐมภูมิทุติยภูมิตติยภูมิ
นอกจากนี้ค่ะพูดถึงเรื่องปัญหาหน้ากากอนามัย
ตอนนี้ขาดตลาดจริงไปร้านยาร้านไหนไม่ต้องเดินเข้าไปหรอกค่ะ
เขาติดไว้หน้าร้านเลยไม่มีหน้ากากอนามัยเกือบทุกร้านเลย
แบบนี้เขาเรียกหน้ากากอนามัยเหรอบางมากเนี่ยค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นบางจนถึงขั้นเห็นเสื้อสีแดงของคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าน่ะ
สามสิบบาทมีให้สองแผ่น ไม่คิดว่าจะโดนกับตัวเอง
คือหน้ากากอนามัยมันก็ต้องปลอดภัยนะคุณนะมันมันมีบางชนิดของมันอยู่
ไม่ใช่ใส่หน้ากากอนามัยแล้วจะปลอดภัยไปซะหมดเนี่ยนะคะอันนี้คนใช้ทวิตเตอร์คนนี้เขาพูดว่า
ที่พูดถึงบอกว่ามันบางเนี่ยบางขนาดนี้ทำไมกล้าขายสามสิบบาทเนี่ย
ซื้อมาแล้วก็ไม่มีความปลอดภัยเนี่ยนะคะขณะที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่
ไปสอบถามร้านขายยาทั่วไปแล้วนะคะก็พบว่าไม่มีหน้ากากอนามัยขายมาเป็นเดือนเดือนแล้วนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะใครที่พยายามจะหาหน้ากากอนามัยลองดูนะ
ในโลกออนไลน์เขายังคงมีขายกันอยู่แต่ก็ต้องย้ำนะไปดูรีวิวร้านหน่อย
ว่าเขาส่งให้จริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ มาดูตัวเลขเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อ
ไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกันหน่อยเนี่ยนะคะ ล่าสุดประกาศอันนี้อย่างเป็นทางการเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะพบผู้ป่วยเพิ่มหนึ่งรายเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสองปี
มีอาชีพดูแลนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นผู้สัมผัสกับกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง
ขณะเดียวกันค่ะมีผู้ป่วยนะคะยืนยันกลับบ้านเพิ่มหนึ่งราย
เป็นหญิงไทยอายุ สี่สิบสาม ปีรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีนะคะ
ส่วนตัวเลขสะสมในประเทศไทยตอนนี้มีผู้ป่วยนะคะสิบขออภัยค่ะ
สี่สิบสาม ราย ยังคงรักษาอาการติดเชื้อในโรงพยาบาล สิบเอ็ด ราย
กลับบ้านได้แล้ว สามสิบเอ็ด ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย
นี่เป็นตัวเลขนะคะสำหรับยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้า
ในประเทศไทยนะคะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามตัวเลข
บางทีเราอาจจะไม่สูงเท่าต่างประเทศเขาแต่ก็ระมัดระวังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งกระแสที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโควิดในต่างประเทศที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ
ตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยเป็นรายวันและหลักร้อยเป็นรายวันเลยเนี่ยนะคะ
มีความเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของคนไทยที่อาศัยอยู่ในเกาหลีใต้
ไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือว่าผิดกฎหมายก็ตามเนี่ยนะคะ
แล้วเรื่องนี้เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยเนี่ยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ค่ะนับจากเดือนธันวาคมปีที่แล้วจนถึงข้อมูลหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
มีคนไทย ที่อาศัยในเกาหลีใต้นะไปรายงานตัวแล้วกว่า ห้าพัน คน
มีความต้องการจะเดินทางกลับประเทศไทยโดยเฉพาะที่นครแทกู
ซึ่งเป็นจุดที่มีความเสี่ยงสูงสุดแล้วก็พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมากที่สุดนะคะ
ที่แทกูเนี่ยมีคนไทยอยากจะเดินทางกลับประเทศไทยรายงานตัวแล้วหนึ่งร้อยสามสิบหกคน
ทางการเกาหลีใต้ว่ายังไงเนี่ยนะคะ ก็สอบถามกลับไปเกาหลีใต้บอกว่ามีมาตรการค่ะให้ชาวต่างชาติที่พำนักอยู่เกินวีซ่า
เกินวีซ่านะแสดงความสมัครใจออกนอกประเทศได้จนถึงสามสิบมิถุนายนโดยไม่ต้องเสียค่าปรับหรือไม่มีโทษห้ามกลับเข้ามาในเกาหลีใต้
เพราะว่าเอาก็ต้องยอมรับแหละมีคนไทยนะคะจำนวนมากที่เข้าไปทำงานอย่างผิดกฎหมาย แต่เนี่ยค่ะเกาหลีใต้เขาบอกว่ากลับได้ไม่เสียค่าปรับไปลงทะเบียนก่อน แล้วก็จะไม่มีการฆ่าโทษด้วย เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องฉุกเฉินของโลกใบ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าไปฆ่าโทษก็ไม่มีใครกล้ากลับนะ
ส่วนคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกสั้นๆแบบนี้นะขั้นตอนการส่งตัวกลับเนี่ยแม้ว่าคุณจะผิดกฎหมายอะไรก็ตามต่างๆเนี่ยขอดูขั้นตอนก่อนมันทำได้ไหมและหลังจากนี้จะมีการดำเนินคดีหรือเปล่า อ่า